พากันไปที่จังหวัดสุโขทัย
เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมดูแล้วจะต้องร้องว้าว
มันเป็นงานแข่งขันว่าว
แต่ก่อนที่จะไปแข่งว่าวกัน
ไปดูส้มตำลีลากันก่อน

เอาดูลาแต่ละคนกันไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ

โหนี่
ไม่ธรรมดามันต้องมีควงสากกันทุกคนเลยนะ

เป็นการแข่งขันตำส้มตำพระร่วงลีลาฮะ

เป็นไงอะไรมันร่วงได้ก็ร่วงแล้วฮะ

คนตำร่วงอยู่ตรงพื้นนอนตำดีกว่า

โอ้โหสายเอวตำไปตำไป

โอ้โห ควงสากโชว์
โอ้ย เอาดูไปเรื่อย
พอบอกว่าเป็นการแข่งขันตำส้มตำพระร่วงลีลา
หลายคนงงส้มตำพระร่วงมันเป็นยังไง

อย่างแรกเลยลูกยอ

ตำให้อร่อยนะตำให้ดีต้องมีฝีมือ

เอ้าตำอย่างเดียวได้ที่ไหนล่ะก็ต้องมีลีลาแบบนี้นะครับ
แต่ละคนจัดเต็มเต้นไปตามไปตีรังกาก็มี

แหมหงายขนาดนี้นี่คือท่า

นี่ร่วงแล้วมั้งค่ะของที่อยู่ในครกอะค่ะ
ถึงได้เป็นที่มาของส้มตำพระร่วงไง

นั่นแหละครับ สุดยอดมากค่ะ
เอาการแข่งขันแล้วก็การแสดงนี้นะบอกเลยว่าดูแล้วก็เพิดเพลินเจริญใจ
แต่เขาไม่ได้มาแข่งขันตำส้มตำอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกไป
เขามาแข่งขันเนี่ยแข่งขันว่าวกันด้วย
นี่คือหลักใหญ่ใจความของงานนี้ครับคือการแสดงตำนานว่าวพระร่วงพระรือ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาจัดที่บริเวณสนามข้างองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
นี่คุณดูว่าวไปเรื่อยมีว่าวอะไรบ้าง

งูว่าวจุลาว่าวปลาว่าววงเดือนและว่าวดุย
โอ้มันต้องมีเสียงดังด้วยแบบนี้
คุณชิสาคุณรู้ดีแสดงว่าเด็กคุณเคยเล่นว่าว ดิฉันชอบชัก
มันต้องชักเชือกดึงเชือกเพื่อให้ว่าวมันขึ้นขึ้นลม
ชักว่าวเนี่ยนะสนุกไหม ตอนเด็กอะ สนุก ชอบเพราะว่าต้องการให้ว่าวมันขึ้นไปติดลมบน

แล้วก็ว่าวพระร่วงเนี่ยเมื่อขึ้นฟ้ากินลมเข้าไปแล้วนะครับ
มันจะมีเสียงดังกลางวาน
เขาว่าอย่างนั้นนะนั่นคือว่าวพระร่วงนะ
โดยชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่และเด็ก

ว่าวพระร่วงเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นเขา
แล้วเขาบอกว่าหากของหมู่บ้านใดชักขึ้นสูงเสียงเนี่ยดังกังวานกินลมซ้ายกินลมขวา ตีวงได้กว้างก็จะเป็นผู้ชนะไป
มีกติกามารยาทที่เป็นเกณฑ์มาตรฐาน
เป็นประเพณีที่เขาว่าสืบทอดกันมานานด้วยนะคุณผู้ชม
เอาจริงนะว่าวเนี่ยมันก็แต่ละที่แต่ละพื้นถิ่น

อย่างที่สุโขทัยนี่ก็ของพระร่วงนี่เขาชื่อดัง
ถูกต้องเพราะว่าจริงแล้วถ้าย้อนตำนานไป
พระร่วงเนี่ยชอบเล่นว่าวก็เลยสืบทอดกันมาอยากจะให้คนยุคนี้เนี่ย
ระลึกนึกถึงประเพณีโบร่ำโบราณเล่นกันมา
แล้วก็สืบสารประเพณีกันต่อไปด้วย